ทุกวันเสาร์เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที

ต้องตกกระจายในความสามารถของคุณลูกๆ
อย่าพลาดเสาร์นี้ หกนาฬิกาสามสิบนาที
ที วี เท่านั้น